เรื่องนี้ค่ะเป็นผลกระทบจากโควิด๑๙
ซึ่งไม่ใช่แต่เราท่านซึ่งเป็นคนนะคะ
ต้องบอกว่าช้างที่ปางช้างอโยธยาที่พระนครศรีอยุธยา
ก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
โควิดปิดปางช้างคนไม่ได้ไปเที่ยว
ช้างก็ไม่มีอาหารกินค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มันอ่อนแรงจนไม่สามารถจะลุกขึ้นมาเองได้นะ
เขาต้องเอารถเครนไปช่วยพยุงมันขึ้นมา
นี่เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองอโยธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปช่วยพยุงพังคำล่านะคะ
พังคำล่าเนี่ยอายุแปดสิบเก้าปี
ถ้าดูอายุช้างก็เป็นนับว่าเป็นช้างที่แก่แล้วนะคะมีอายุแล้วล่ะนะคะแต่ว่ามันอยู่ในสภาพ
ที่อิดโรยด้วยนะคะขาดสารอาหารแล้วก็ล้มป่วยมันยืนเองไม่ไหวค่ะก็ต้องใช้เครื่องจักรกลช่วย
พยุงอย่างนี้ค่ะประมาณยี่สิบนาทีมันถึงจะลุกขึ้นมายืนได้นะคะ
ก็เอากล้วยอาหารผสมน้ำผึ้งให้ช้างกินนะคะ
แล้วก็ประสานสัตวแพทย์ช้างให้มาช่วยดูแลมันอีกทางหนึ่ง
นี่แหละค่ะไม่มีแรงอะไม่มีแรงถึงขั้นลุกขึ้นยืนไม่ได้นะคะ
ผู้ดูแลเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เอาไปปล่อยไว้ในป่า

แต่ว่าพังคำล่าก็ล้มลงอยู่ในป่า
ก็ต้องช่วยกันพยุงให้มันลุกขึ้นเดินกลับมาที่พัก
ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเห็นมันนอนล้มอยู่ตรงโคกดิน
แล้วก็ส่งเสียงร้องให้คนช่วยแบบนี้ค่ะ
คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าพังคำล่าเองอายุมากแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้โควิดสิบเก้าปางช้างไม่มีรายได้
นักท่องเที่ยวไม่เข้าก็ขาดอาหารมาเลี้ยงช้างนะคะ
คือจริงแล้วก็มีผู้ใจบุญนะคะ
เอาอาหารไปเลี้ยงเหมือนกันแต่โอ้โหช้างช้างกินเยอะค่ะ
ตัวใหญ่แล้วก็มีหลายเชือกด้วยก็ไม่พอนะคะ

เนี่ยค่ะพอกินไม่พอก็หมดแรงอย่างที่เห็นนะคะ
ก็แจ้งข่าวเลยค่ะตอนนี้เปิดให้เดินทางได้นะคะ
ก็ใครจะไปเที่ยวที่ปางช้าง
ก็เชิญชวนผู้ใจบุญร่วมกันบริจาคอาหารให้กับช้างเลยนะคะ
จะได้มีอาหารแล้วก็เป็นการช่วยเหลือ

เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้หน้าจอแล้วนะคะ
แล้วช้างกินเยอะค่ะกินทีนึงเนี่ยนะคะ
ต้องไม่เพียงพอเลยนะคะต้องช่วยกันค่ะ